วันนี้วันที่สองแล้วนะคะสำหรับทริปคชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์ค่ะ
วันนี้ไปหลายที่เลย แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษเป็นคนสนิทพี่มดดำด้วยนะคะ
วันนี้ลุยหลายที่ต้องฟิตนิดนึงแล้วล่ะค่ะ
คชาภาที่เราได้มาคราวที่แล้ว ก็เลยได้พามดดำมา
ค่ะ พอมดดำเข้ามาที่วัดเราก็คิดว่าเอ๊ะมดดำจะม

เขาก็บอกว่าฉันชอบคนนี้ฉัน

แฟนๆเอ่อทางไทยรัฐมาใช่ไหมครับ

มั่งคั่งดีแล้ว ชื่อแกก็มีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
แกก็มีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ แล้วตอน
นี้นะคะเราก็อยู่กับผู้โชคดีอีกอีกท่านหนึ่ง

ตอนนั้นทำยังไงบ้างคะมีบนมีบอกอะไรอย่างนี้ไหมคะ คือตอนนั้นนะคะได้ดูรายการคชาพาพาไปมูอยู่พอดี อธิษฐานจิตตั้งแต่ที่เริ่มดู อี พี นั้น โอ้ อธิษฐาน
จิตเลยเหรอ โอ ก็ขอให้แบบได้มา ถ้าเกิด้ มีบุญวาสนาค่ะ ขอให้ ได้มามูกับพี่มดดำ ค่ะ
คือประทับใจมากเพราะรู้สึกว่าเป็น

ค่ะ